เพราะว่าจะไปบ้านของแฟนที่บางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเศร้านะฮะ
ไม่เคยไปนะครับเคยไปเหมือนกันแหละแต่ว่าแฟนขับรถให้
แล้วก็ขับพุ่งตกลงไปในคูน้ำข้างทางแบบนี้นะฮะ
หัวรถเนี่ยปักลงไปนะครับแล้วออกมาไม่ได้ฮะเสียชีวิตทั้งคู่นะครับ
ไปกันสองคนในท้องที่สพชิมพลี
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถ พุ่งตกลงในคูน้ำข้างทางแล้วมีผู้เสียชีวิตสองศพ
ก็ไปกู้เหตุกันเป็นถนนลูกรังนะครับสองข้างทางเป็นคูน้ำเป็นนาข้าว
อยู่ในท้องที่ตำบลดอนเกาะกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเศร้านะครับ
พลิกคว่ำล้อชี้ฟ้าเลยนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ต้องลากรถขึ้นมา
แล้วก็เปิดประตูรถเอาศพออกมาเป็นผู้หญิงทั้งคู่นะครับ
มีนางสาวพิมพาประดิษฐ์สุวรรณอายุห้าสิบห้าปีอยู่ที่เบาะคนขับนะครับ
อีกศพหนึ่งอยู่เบาะนั่งข้างคนขับคือนางสมหมายอรุณภูลทรัพย์อายุห้าสิบหกปี
ก็จมน้ำเสียชีวิตในรถทั้งคู่ตำรวจบอกว่าทั้งสองคนขับรถมานะครับ
เพื่อที่จะไปบ้านแฟนในอำเภอบังน้ำเปรี้ยวทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ
แฟนของ คนขับคือนางสาวพิมพาจะขับรถให้แล้วก็พาไปทางหลัก
ทางโค้งเยอะด้วยผู้ตายขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางเลี้ยวซ้ายลักษณะโค้งหักศอก
พอเงยหน้าขึ้นมาเจอทางโค้งหักรถหลบทางโค้งแล้วเสียหลักตกคูน้ำข้างทาง
แล้วก็ออกมากันไม่ได้ เลยเสียชีวิตทั้งคู่
เบื้องต้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ จะต้องไปตรวจสอบสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็มอบศพให้ไปเก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยวเพื่อรอญาติมาติดต่อกันต่อไปนะฮะ ค่ะ